ได้เวลาติดตามข่าวกีฬาในข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้วนะครับ

แบบนี้นะคะมาเจอกันในช่วงที่อากาศแบบเย็น

คุณพิชชี่พูดถึงนักกีฬาเวลาที่เขาไปแข่งขันต่างบ้านต่างเมือง
จากเรื่องของการแข่งขันแล้วการฝึกซ้อมแล้ว
บางทีคนเราพอห่างอาหารไทยไปนาน

ใช่เพราะเวลา เราไปต่างประเทศนานๆเราก็คิดถึงอาหารไทย เออ ใช่ครับ
อันนี้มีการดูแลนักกีฬาไทยเป็นพิเศษนะคะ
มีอยู่ที่กรุงมานิลาแล้วก็มีอยู่ที่เมืองครั้งอีกหนึ่งเมืองที่เป็นเมืองที่ใช้จัดการแข่งขันด้วย
ในศูนย์ก็จะมีบริการต่างๆให้กับนักกีฬา

ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
คุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
เขาประจำอยู่ที่เมืองคลากนะคะในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้
ซึ่งถือเป็นสถานที่สำคัญในการดูแลนักกีฬาไทย
นี่คุณชูศักดิ์ของเรานี่ไปแอบแย่งอาหารไทย

ล่าสุดเปิดให้บริการนักกีฬาไทยแล้ว
ซึ่งศูนย์ก็จัดตั้งอยู่ภายในโรงแรม
ข้างในก็พร้อมสับสำหรับการดูแลนักกีฬาทั้งก่อน

มีนวดกายภาพบำบัด
มีผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาคอยให้คำปรึกษา
มีนวดบริการแบบนวดบริการธรรมดาก็มี ค่ะ
และก็อย่างที่เห็นนี้อาหารไทยค่ะ
จะได้ไม่ต้องคิดถึงอาหารไทยกัน เออ
ถึงอะไรเผ็ดก็ไปที่ศูนย์ไทยเฮาส์ได้

ใช่ค่ะก็ทุกคนที่เป็นนักกีฬาหอนไทยนะคะ

ดีค่ะดีมากเลย

เพราะว่าตอนนี้ก็คือซ้อมทุกวัน
เราก็ซ้อมซ้อมเรียกว่าซ้อมหนักกว่าปกติด้วย
ก็เลยทำให้แบบเจ็บตัวตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะช่วงการแข่งขันนี้มันจะอาจจะเครียดจะตึงหน่อย

เนี่ยก็จะช่วยทำให้นักกีฬาเนี่ยมีความพร้อมมากขึ้น

ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่เช้าค่ะแปดโมงครึ่ง
ยาวไปจนถึงสองทุ่มของทุกวันตามเวลาท้องถิ่น
นักกีฬาสามารถแวะเวียนไปใช้บริการเมื่อไหร่ก็ได้เลย

แต่เห็นเขานวดกันดิฉันก็อยากนวดกับเขาไปด้วยไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ไม่
ไม่ได้อันนี้สำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะ
ถ้าคุณอยากจะนวดคุณอาจจะต้องเข้าร้านนวดเอง
ครับก็เป็นการดูแลนักกีฬาไทยด้วยนะฮะ